พาไปที่อุทัยธานีค่ะเป็นปัญหาระหว่างเพื่อนบ้าน
มันจะถึงขั้นโกรธกันและยิงกันตาย
คนยิงอายุแปดสิบสามคนตายอายุเจ็ดสิบสาม อายุเยอะกันแล้วด้วยค่ะ ตายแล้ว
ตำรวจสพนขายังไปตรวจสอบร่างของผู้เสียชีวิตนายอุทัยจีนสอนอายุ
เสียชีวิตอยู่ที่ประตูทางเข้าบ้านนะคะ
อยู่ในพื้นที่บ้านหลุมเข้าอำเภอหนองขาอย่างอุทัยธานี
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัดที่ศีรษะอีกหนึ่งนัด
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคนก่อเหตุเป็นเพื่อนบ้าน
ชื่อว่าในยู่ลอยล่องอายุแปดสิบสามแล้ว โอ้โห
เขาไม่หนีไปไหนคนนี้ค่ะ
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมปืนลูกซองยาวที่ใช้ก่อเหตุ

สาเหตุคือร่องน้ำหน้าบ้านค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

นี่คือปืนที่ใช้ก่อเหตุ

เช้าวันนี้ผู้เสียชีวิตเดินข้ามถนนเพื่อเข้าบ้านตัวเอง
ลูกสาวบอกได้ยินเสียงปืนดังสองนัด
มีคนวิ่งมาบอกพ่อเธอถูกยิง
โอ้โหคือจังหวะที่ได้ยินเสียงปืนแม่ออกมาดู
เห็นคาตาเลยว่าในยู่เพื่อนบ้านยืนคร่อมร่างพ่อเธอ
แล้วยิงซ้ำจนเสียชีวิต ครับ

ไม่แน่ใจว่านัดแรกคือยังไงอะ
แต่นัดที่สองเห็นคาตาคือตัวแม่เห็นในยู่คล่อมร่างยิงซ้ำอะ
เราส่งคุณจิรายุทธ์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
บ้านของผู้ก่อเหตุกับบ้านของผู้เสียชีวิตติดกันเลยนะคะ
มีแค่กำแพงกั้นเท่านั้น
ร่องน้ำเจ้าปัญหาก็อยู่หน้าบ้านนะคะ
มันกว้างสักประมาณยี่สิบเซนติเมตรลึกสิบห้า สิบห้าเซนติเมตรนะคะ
หลังเกิดเหตุญาติของนายยู่ผู้ก่อเหตุเอาดินมาถมเลย
ส่วนสวนผลไม้ของผู้ก่อเหตุที่อยู่ข้างบ้าน
น้ำท่วมประมาณสักห้าสิบเซนติเมตรได้
ญาติของฝั่งผู้ก่อเหตุบอกว่า
ก็นี่ไงที่น้ำมาท่วมสวนผลไม้
สาเหตุหนึ่งก็มาจากร่องน้ำที่ผู้เสียชีวิตขุดเอาไว้
น้ำเลยไหลมาท่วมสวนผลไม้

มองว่าพอน้ำมันฝนมันมาอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็
ร่องน้ำแบบนี้มันก็ไหลไป ร่อง
ร่องน้ำไปผ่านหน้าบ้านไปผ่านสวนเขา
เขาก็เลยมองว่าถ้าไม่มีร่องน้ำสวนผลไม้เขาอาจจะไม่โดนน้ำท่วมก็ได้

แต่ถึงขั้นยิงกันตายเนี่ยนะคะ

ก็เลยนำตัวในยู่ผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ผู้ก่อเหตุก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเห็นผู้เสียชีวิตออกมาจากบ้าน
ก็เลยเอาปืนลูกซองยาวไปเจาะยิงเลย
นัดแรกเขายังไม่เสียชีวิต

เลยจ่อยิงซ้ำนัดที่สอง

จุดที่สองคือหน้าบ้านของผู้ก่อเหตุเอง
ก็คือหลังจากยิงผู้เสียชีวิตแล้วใช่ไหมคะ

ก็ถือปืนมานั่งที่โต๊ะหน้าบ้าน

ยู่บอกว่าสาเหตุที่ยิงก็คือผู้เสียชีวิตมาขุดร่องน้ำผ่านหน้าบ้าน

ยู่บอกหลับอยู่ในบ้าน

คงตายตั้งแต่เมื่อวานแล้วนายยู่บอก

อืม
สาเหตุอะไรลุงที่ยิงเนี่ยสาเหตุอะไร

อย่ามากเลยจะให้เห็นที่คางอันนี้ก็

มันว่ามันขุดทำไมหน้าบ้านกูเนี่ยว่างั้น

ญาติได้นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านค่ะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสวัสดิ

ช่วงเกิดเหตุสามีออกจากบ้านตอนเช้ามืด

เห็นผู้ก่อเหตุคร่อมร่างสามี

หลังจากนั้นถือปืนกลับไปหน้าบ้านของผู้ก่อเหตุเอง
ภรรยาผู้เสียชีวิตบอกเห็นภาพนี้คือช็อกมากค่ะ เขาค่อมดูอย่างเงี้ยค่อมดูที่ประตูอะ แม่ออกมา
ดีเลย เขาเข้ามาเขาพูดว่าไงบ้างครับ ฉันบอกโอ้พี่ยุไม่น่าทำถึงขนาดนี้เลย เขาก็ บอกเขาก็ไป อืม
เลยก็ออกไปเลยเขาไม่พูดอะไรแต่ก็ พูดว่า รวยนักไง หยามก็เกินไปก็พูดคำนี้เท่านั้นเอง ไม่ได้ ไม่ได้ทะเลาะเลย อืม ยี่สิบ ปีไม่ใช่ อืมที่ผ่านมาก็เป็นเพื่อนบ้านกันถูกไหม แล้วก็เหมือนว่าคนยิงก็เป็น จ้ะ

เขาคือต่างคนต่างอยู่
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ

สาเหตุที่ทำให้ผู้ก่อเหตุไม่ชอบพ่อของเธอ
มันก็โอ้ยนานแล้วเป็นสิบกว่าปีแล้วอะ
หลายปีก่อนน้ำท่วมสวนผลไม้ของผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุก็พยายามหาวิธีแก้ไขปล่อยน้ำใส่นาข้าวของน้าเธอด้วย
ทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
พ่อเธอไปเคลียร์ปัญหานะ

แต่กลายเป็นว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา

เชื่อว่าผู้ก่อเหตุเตรียมการเอาไว้แล้ว
เพราะมันไม่ได้มีเสียงทะเลาะอะไรกันนะ
ถ้าโอ้โหทะเลาะกันบันดาลโทษะโมโห

นี่เหมือนโอ้โหเตรียมตัวตั้งใจจะก่อเหตุ
ตั้งใจจะยิงถือปืนมาจ่อยิงกันเลยอะค่ะ
คือน้ำมันฝนตกเยอะน้ำมันไหลเข้าบ้านแม่พี่
แล้วก็ไปขุดร่องอย่างที่พี่ให้ดู

คือไม่ให้ไหลเต็มที่เข้าบ้านอะไรอย่างนี้

ซึ่งยอมรับว่าขุดขุดผ่านหน้าบ้านเขาจ

ใช่เขาก็ไม่พูดเขาก็ไม่ด่านะ
ไม่ไม่ว่าเอ้ยมึงจะขุดทำไมอะไรไม่

คิดว่าเขาต้องดูแลเรามาหลายวันแล้ว

อืมก็คือเหมือนว่าเหมือนว่าน่าจะน่าจะมีการดูลาดเลา

ใช่แล้วเขาน่าจะยิงระยะเผาขน
ถ้าไม่เตรียมการเขาจะออกมานั่งกินกาแฟหรือเขา

คุณผู้ชมค่ะที่โรงพักตำรวจก็สอบปากคำ
ตายู่ผู้ต้องหาวัยแปดสิบสามปีคนนี้ตลอดทั้งวันเลย
แล้วก็ควบคุมตัวเข้าห้องควบคุม

ตายูดอยากพูดอะไรไหม
อยากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตไหม

สุดท้ายถูกแจ้งสี่ข้อหาค่ะ

เรื่องของการครอบครองปืนและเครื่องกระสุนปืน

การพาปืนไปในที่สาธารณะ

ฝากขังที่ศาลอุทัยธานีค่ะ

ค่ะ เพราะนี่ตายู่แกให้การอยู่ฝั่งเดียวใช่ไหม